ว่าถือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปีหกสองเนี่ย
ก็เพิ่มวงเงินพิเศษตามมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นเงินโบนัสนะคะที่ให้เดือนละห้าร้อยบาทสองเดือน
ก็คือเดือนนี้สิงหากับเดือนหน้ากันยายน
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะที่เงินเข้า
ทีนี้พาไปดูปรากฏการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
อันนี้ที่โคราชดังนั้นใครที่ดูข่าวเราอยู่ตอนนี้
คุณอยู่ในพื้นที่ไหนรายงานกันเข้ามาได้นะ
ว่าในพื้นที่บ้านของคุณเนี่ยแบงค์มันหมดตู้แบบนี้หรือเปล่า
โดยเฉพาะตู้ของธนาคารกรุงไทยนี่แหละครับ
ที่เขาโอนเงินเข้าบัญชีนี้แล้วคนก็ไปต่อคิวกันเยอะเลยนะฮะ
ของธนาคารกรุงไทยกันคึกคักเลยนะคะ
นครราชศรีมาเนี่ยไม่เหลือเลย
แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยค่ะเกลี้ยงเลย
ทีนี้วันนี้ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบนะ
วันนี้ก็เจอปัญหาเป็นแบงค์หมดตู้เหมือนเดิมเลย
ชาวบ้านหลายคนที่เขายังไม่ได้ไปกดเงินเมื่อวานนี้
อยู่เขตเทศบาลนครนครราชศรีมาเนี่ยนะคะ
มีคนเขาไปกดเงินที่ตู้อื่นแล้วมันกดไม่ได้ไง
พอแบงค์หมดปั๊บก็เลยมาต่อที่ตู้นี้
แล้วก็ต้องเสี่ยงดวงว่าเอ๊ะพอถึงคิวฉันแล้วเนี่ย
แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเนี่ยมันยังเหลืออยู่ไหม

ตู้เจ้าหน้าที่ก็เอามาติดไว้นะครับ
บอกว่าแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยหมดแล้วนะครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูจากโคราชไปดูที่สงขลากันหน่อย
เพราะว่าที่สงขลาเนี่ยนะคะก็มีชาวบ้านเขาไปทยอย
รอกดเงินห้าร้อยบาทอันนี้เป็นวันที่สอง

บางคนก็เจอปัญหาเป็นการมากดเงินผิดวัน
เพราะว่าบางคนจะไม่รู้ไงว่าเอ๊ะเลขที่บัตรประชาชนของฉัน
เงินมันจะโอนเข้าให้วันนี้หรือเปล่า

แต่ว่าจริงเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม

ว่าหน้าบัตรเลขบัตรของเรา นำด้วยตัวเลขอะไร
ก็ต้องเช็คให้ดีว่าเงินเข้าวันไหนกันแน่นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีผู้สูงอายุบางส่วนด้วยนะ
ที่ผู้สูงอายุก็มาถอนเงินนั่นแหละ

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
เงินจะเริ่มเข้าฟังดีนะจ๊ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม

ใช่ค่ะแล้วงวดของเดือนกันยายน

ที่ได้รับเงินเพิ่มในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กลุ่มแรกนะฮะเงินโบนัสพิเศษห้าร้อยบาทต่อเดือนนะครับ
ก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้ง สิบสี่ล้านหกแสนคน
ก็เงินเข้าไปเมื่อวานวันแรก ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
ส่วนของเดือนกันยายนเงินจะเข้าหกกันยายนนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้กลุ่มของผู้สูงอายุ

เงินเข้าสองเดือนเหมือนกันเข้าเดือนสิงหาคม
ก็วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ส่วนเดือนกันยายนเข้าวันที่ เก้า
อีกกลุ่มหนึ่งนะก็คือเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด
เดือนละสามร้อยบาทรวมสองเดือน
สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ที่มีบุตรตั้งแต่แรกเกิดถึงหกขวบ
แล้วก็ลงทะเบียนเงินอุดหนุนเพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดไว้
เงินจะเข้า ยี่สิบสี่ สิงหาคมสำหรับเดือนสิงหาคม
และสำหรับเดือนกันยายนเงินจะเข้าวันที่เก้ากันยายน
ค่อยไปทยอยกดกันนะครับ